สำหรับน้องอันดาก็เริ่มจะโตเป็นสาวกับเขาแล้วเหมือนกัน
คือไม่ได้เจอมานานนะสำหรับน้องอันดา
ก็ไปเจอพี่บุ๋มปนัดดาถามหน่อยว่าเพราะอะไรนะคะ
ลงรูปคู่กับน้องอันดาบ่อยพักหลังมา
พี่บุ๋มบอกเลยว่าเป็นเคล็ดลับกระชับรักแม่ลูก
เพราะสมัยนี้เด็กเขาเล่นโซเชียลกันเนาะ
เอาเข้าจริงพี่บุ๋มว่าเขาก็ห่วงลูกมากเหมือนกัน
แล้วก็ลูกสาวเนี่ยสิบสามขวบแล้วสิบสามปีแล้ว
มีหนุ่มมาขายขนมจีบแล้วนะจ๊ะ
ส่วนที่มีคนเห็นอีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องของลูกก็ว่าไปแต่เรื่องของแม่ก็ยังไม่จบ
มีคนแอบเห็นว่าพี่บุ๋มไปทานข้าวกับอดีตสามีคุณเอก
เนี่ยไปยังไงกันตกลงรีเทิร์นกลับมาแล้วไม่ยอมบอกใครหรือเปล่า

อาจจะจริงจังยังไงไปฟังเลยจ้า
พี่หนุ่มมาจีบก็เลือกตัวเองด้วยค่ะ

ไม่ได้ห้ามนะแต่หมายถึงว่า
สอนชีวิตให้เขาเห็นว่า
มีน้องไปเห็นพี่บุ๋มกับคุณเอกไปทานข้าวด้วยกัน
ก็เลยสงสัยว่ายังแบบคืนดีกันหรือเปล่าคะหรือว่า
เราไม่ได้เราไม่ได้เกลียดกันนะ
ยังเป็นคำเดิมคือเราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมาก

เจอกันแบบเพื่อนเรากลับสบายใจกว่า
เดี๋ยวขอถามก่อน อะไรคะ มาเนี่ยอยู่ในวง

อย่ามารีบปฏิเสธอยู่ในวงการมาตั้งนานเนี่ยนะ
ฉันไม่เชื่อหรอกว่าสาวสวยอย่างแกเนี่ยจะไม่มีคุยกับใครเลย

ทุกทีเลยนะคะไปสัมภาษณ์เขาแทนที่ว่าเออ
จอนตอนคอยจนมุม เขาต้อนตลอดเลยพี่แจ๊ค มีแต่เพื่อน จีบได้ค่ะ จีบตรงนี้เลยค่ะ อันนี้แซวเล่นนะคะ อันนี้พูดถึงเรื่อง
ให้ทีมงานขึ้นเบอร์โทรคุณเข้ามาเลยล่ะตอนนี้